ชาวภูเก็ตเขาไปแจ้งความเอาผิดเพจภูเก็ตปลดแอบ

แล้วก็เสียหายต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตครับ

เป็นรูปภาพห่อผ้าขาวที่มีลักษณะคล้ายศพนะ
วางอยู่ตามถนนบริเวณถนนถลาง

ที่เพจภูเก็ตปลดแอบเนี่ยเอามาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย

ไม่เคยจะแก้ไขอะไรได้เลยแม้แต่น้อย
จึงขอไว้อะไรแด่ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นด้วยใจจริง
นี่เป็นเพียงนิทัศกาลหากใช่ศพจริงหรือไม่
แต่หากรัฐบาลล่าช้าที่จะแก้ไขปัญหา

แต่เป็นผู้เสียชีวิตจริง

ซึ่งพอเรื่องนี้มีการแชร์ต่อต่อต่อต่อกันนะครับ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยและดุเดือดด้วย
โดยเห็นว่าเป็นการทำลายภูเก็ต
ทำลายการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจของจังหวัดครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

ดำเนินคดีกับเพจภูเก็ตปลดแอบ
ในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

เพราะเห็นว่าที่ทำลงไปเป็นการสร้างความตื่นตนก

โดยยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองฝ่ายไหนนะ
แต่ทนไม่ได้ที่เห็นคนย่ำยีภูเก็ตฮะ
ซึ่งพันตำรวจเอกนะครับอักนิตด่านพิทักษ์ศาสตร์นะครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
การกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสมจริงนั่นแหละนะฮะ
โดยขณะนี้เนี่ยชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตนะครับ

ตามจุดที่ผู้ไม่หวังดีมาทำแบบนี้เอามาวางไว้แบบนี้

เพื่อออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
ขณะนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่าพอจะทราบตัวผู้กระทำความผิดแล้วนะครับ